เป็นไงคะคุณผู้ชมค่ะคือถนนก็โล่งนะ
แล้วรถก็จอดอยู่นิ่ง ติดไฟแดงอยู่คือมันดูไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุได้ นะคะ ฮะ โอ้
แต่พุ่งตรงมาไม่มีท่าทีว่าจะหยุดหรือจะเลี้ยวไปซ้ายขวาเลยค่ะตรงมาแบบนี้เลย
นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งค่ะตรงสี่แยกนาน้อยมุ่งหน้าอำเภอกบินบุรี
อย่างที่เห็นค่ะรถบรรทุกจอดติดไฟแดงอยู่ แล้วกระบะเอ่อ
ตู้คันนี้ก็พุ่งชนอย่างแรงเจ็บไปเก้ารายสาหัสที่สุดก็คือคนขับค่ะ
ขาหักติดอยู่กับรถนะคะกู้ภัยเนี่ยต้องไปเอาเครื่องตัดทาง
ช่วยนำตัวออกมาอีกแปดคนในรถเจ็บเหมือนกันนะคะ
แต่ก็ถลอกปวดตามเนื้อตัวไม่มากเท่ากับคนขับนะคะ
เบื้องต้นทราบว่ารถตู้คันนี้มาจากสมุทรปราการกำลังจะไปที่บุรีรัมย์ไปส่งคนค่ะมาถึงตรงนี้ปรากฏว่าคนขับหลับใน ก็เลยพุ่งตรงมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะไม่มี ซ้ายไม่มีขวาเลย ฮะ
รถจอดอยู่นิ่งนะคะหลับในพุ่งตรงไปแล้วก็ชนท้ายแบบนี้ค่ะ